ที่แห่งนี้จะพาคุณผู้ชมไปเทศกาลนี้ที่เรียกนะคะว่าเป็นเทศกาล
กินหอยดูนกตกหมึกค่ะคุณผู้ชม
ไปดูกันหน่อยเทศกาลงานนี้เขางานใหญ่เขาจัดกันเป็นประจำทุกปี

ปีนี้ครั้งที่สิบเก้าแล้วนะคะอยู่ที่หาดชะอำจังหวัดเพชรบุรี
งานนี้จัดขึ้นช่วงวันที่ แปดถึงสิบห้า กันยายนนี้ล่ะค่ะ

สายกินซีฟู้ดอย่าพลาดเลยค่ะ
มีความน่าสนใจเรื่องของเมนูอาหารการกินหลากหลายมากมาย

แต่ตัวใหญ่มากเนาะใบตอง

เขาจัดงานออกร้านกันมากมายแล้วไม่แค่นั้นค่ะยังมีการแข่งขันเรือเร็วชายหาด
การแข่งขันตกปลาทะเลชะอำฟิชชิงเกมด้วยแล้วก็บริการพานักท่องเที่ยวไปชมนกท้องถิ่น
แล้วก็นกอบพยพมีผู้เชี่ยวชาญเรื่องการดูนกอธิบายตลอดการเดินทาง
พาไปลงเรือออกทะเลตกหมึกแล้วก็เอาหมึกนี้มาย่างทำน้ำจิ้มรสแซ่บให้รับประทานกันด้วยนะคะ
ซีซาร์ โอ้โหที่สุดในโลกเลยต้องบอกว่าใครที่อยากจะไปฟินกับอาหารทะเลสดๆนะคะ
แนะนำเลยจุดชมวิวชายหาดชะอำจังหวัดเพชรชบุรีงานถึง สิบห้า กันยายนนี้นะจ๊ะ
ครับ หอยใหญ่มากเลยอะ ที่สำคัญคือมันสดสดสดสดเลยจริงๆอะคุณ ใช่โอ้
ไปกินหอยไปดูนกไปตกหมึกโอ้โหได้สัมผัสธรรมชาติแบบใกล้ชิดเลยแบบนี้นะ
น่ากินจริงเลยนะครับหอยนังลมใหญ่นะหอยแคลงหอยแมงผู้ปูม้า